เมื่อวานเราทั้งมีการผ่อนคลายมีการเปิดประเทศ
แล้วก็ที่สำคัญในพื้นที่ที่มีการผ่อนคลาย
ยกเว้นเคอร์ฟิลล์แล้วและอีกอย่างหนึ่ง
ให้ดื่มเครื่องดื่มในร้านอาหารได้

ต้องดื่มแอลกอฮอล์ให้ร่างกายอบอุ่นนี่เหรอคะ

แต่ว่าเราพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ

กรุงเทพมหานครเปลี่ยนจากพื้นที่สีแดงเข้ม

ก็คือสี่จังหวัดนำร่องท่องเที่ยว
กรุงเทพนะกระบี่พังงาภูเก็ตนะครับ
ทีนี้ย่านศรีลมคุณโอ้โหแต่ก่อนนี้คึกคักมาก
บรรยากาศเมื่อคืนนี้เงียบเหงาอยู่ฮะ
หลายร้านยังคงปิดให้บริการนะครับ

ยังไม่มีการขึ้นทะเบียนสัญลักษณ์ชา
เป็นการรับรองมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย
มาตรฐานเหล่านี้ก็จะมอบให้แก่ผู้ให้บริการ
อย่างเช่นโรงแรมร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่อะไรต่างนานานะครับ
คือตอนนี้นะฮะตามมาตรการเดิมที่ยังคงกำหนดอยู่
เขาบอกว่าถ้าจะจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร
ร้านนั้นต้องมีมาตรฐานชาอยู่นะครับ
ถ้าร้านไหนไม่มีก็จะไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้นะครับ
แล้วเมื่อคืนนี้ในพื้นที่ศรีลมมีฝนตกลงมาอย่างหนักด้วยคุณ
ทำให้ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวออกมาใช้บริการนะครับ
ไปดูฝั่งคลองศาลกันบ้างคุณ

ทำให้ประชาชนออกมานั่งดื่มกินนอกบ้านน้อย
อย่างที่ร้านอาหารนั่งชิวร้านหนึ่งนะครับ
เจ้าของร้านบอกว่าก็ดีใจนะ
ที่ได้เปิดร้านอาหารในวันเปิดประเทศ
หลังหยุดยาวไม่มีรายได้เลยสักบาทนะฮะ
วันเปิดวันแรกแม่มันเจอกับฝนซะงั้นนะครับ
ฝนตกหนักเลยคนก็เลยมาใช้บริการน้อย
ตอนนี้ทางร้านยังเปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นะฮะ
เพราะทางร้านก็ยังไม่ผ่านการตรวจประเมินชานะฮะ
จริงแล้วก็รู้สึกดีใจนะว่า
เปิดประเทศแล้วก็เราได้มาเปิดร้านขายของอีกทีนึง
เพราะว่าหลังจากที่หยุดไปยาว
แบบไม่มีรายได้อะไรเลยก็คืออยู่บ้านเฉย
แต่ว่าก็ด้วยสภาพภูมิอากาศตอนนี้ก็คือ
เปิดร้านมาวันแรกก็เจอฝนตก ต้นเดือนด้วย
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ต้องดูกันไปเรื่อยค่ะ
ทางร้านนี่กำลังเตรียมที่จะไปยื่น
ที่จะขายเหล้าแบบตามที่รัฐเขาบอกไว้

เพราะว่าเขาบอกคือเราลองทำในระบบออนไลน์ดู
ก็ ลงค่อนข้างยากค่อนข้างจะยากน่าดูเหมือนกันค่ะ
จะต้องลองไปติดต่อที่เขตดูอีกทีหนึ่งค่ะ
อาจจะง่ายง่ายขึ้นก็ได้ค่ะ
ช่วงปรับตัวนะฮะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนด้วย

ใช่ค่ะอาจจะคลองศาลเขยิบไปที่เข้าสารกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่ถนนเข้าสาร

เพราะว่าที่เข้าสารส่วนใหญ่ร้านรวงต่าง
ตามที่ทางกรุงเทพมหานครกำหนดไว้
แต่คุณที่ที่คึกคักที่ไหนรู้ไหม

ใช่ค่ะแล้วก็ร้านอาหารแถบนี้เนี่ยคึกคักกว่าหลายพื้นที่เลย
เมื่อคืนนะก็มีนักเที่ยวเขาก็มาดื่มกินในร้านค่อนข้างมาก
แม้ว่าจะนั่งดื่มได้ถึงสามทุ่มก็ตาม
แต่ว่าทุกคนพร้อมปฏิบัติตามนะคะ

ขณะที่ทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ยืนยันว่าการผ่อนคลายมาตรการให้นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
แต่ขอประเมินสถานการณ์สองสัปดาห์นะครับ
ถ้าดีขึ้นจะขยายเวลาให้อีก
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นนะก็ต้องมานั่งจับเข่าคุยกัน

เพราะว่าทางผู้ว่าอัศวินคือมีความเป็นห่วงตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ตั้งแต่ที่สบคเขามีมาตรการผ่อนคลายแล้ว
แล้วก็ทางกรุงเทพมหานครก็ต้องมีการประชุม
คณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัด
นั่งคิดนอนคิดกันอยู่ว่าจะให้เปิดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือไม่นะครับ
ส่วนร้านอาหารที่เข้าร่วมมาตรฐานชาในกรุงเทพมหานคร
ขณะนี้มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ แห่งเท่านั้นถือว่ายังน้อยนะฮะ
ก็เลยขอฝากไปยังผู้ประกอบการว่าให้มาลงทะเบียน
ขอมาตรฐานเหล่านี้นะครับ
ส่วนกรณีที่นั่งดื่มในร้านแล้วเลยเวลาสามทุ่มไปแล้วแต่ยังดื่มไม่หมด
มีคนถามทำไงดีอะ

จากที่ผู้ว่าตอบเมื่อวานนี้ค่ะ

ถ้าอยู่บนโต๊ะทำได้สองอย่าง คือ

ท่านผู้ว่าเดี๋ยวเขาก็เมากลับบ้านไม่ได้อีก

นั่นน่ะเป็นประเด็นเลยฮะดราม่ากันเลยนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ให้ให้เหมือนปกติธรรมดา
แต่ว่าเราค่อยเป็นค่อยไปดีไหม

การระมัดระวังเนี่ยมันจะน้อยลง ก็ต้องคิดกันอีกอย่าง
แต่ถ้ามันดีขึ้นพี่น้องประชาชนหรือผู้ประกอบการให้ความร่วมมืออย่างดี
เราก็อาจจะประเมินอีก ประเมินอีกทีว่าอาจจะขยับให้อย่างที่เขาต้องการ
อาจจะขยับเป็นหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงค่อยๆ
ผมว่าก้าวอย่างช้าๆให้มันมั่นคงดีกว่านะนะครับ
ผมฝากไว้เลยว่า ช้าแต่มั่นคง
โอ้โหนี่แหละคือจริงผู้ว่าก็เป็นห่วงละคุณ
ใช่ค่ะแต่แหมคุณสืบสกุลพอมันเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ย

บางคนบอกโอ้โหแต่งหน้าเขียนคิ้วเสร็จก็สามทุ่มแล้วจ้า

แต่คือบางคนเขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้าสมมุติเกิด
เมื่อกี้ผู้ว่าบอกว่าไงนะให้เอากลับบ้านใช่ไหม
ถ้าเกิดเอากลับแล้วเดี๋ยวจะหาว่าเมาแล้วขับอีกไหม
เออใช่แล้วเอาเครื่องดื่มมาไว้บนรถอีก
เดี๋ยวก็ผิดกฎหมายอีกนะฮะ
แต่ย้ำนะคุณผู้ชมคือที่บ่นกันเราต้องแยกก่อนนะ
ว่าอันนี้ผับบาร์สถานบันเทิงยังไม่เปิดให้บริการนะ
เพราะบางคนเข้าไปแบบโอ้โหแต่งตัวตีห้าไปผับเที่ยง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมการปกครองนะฮะ
ตรวจตราตามร้านอาหารต่างกวดขันและป้องกัน
ไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลานะครับ

แล้วก็ทางด้านของรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดนะครับ
หากพบว่าร้านอาหารไหนฝ่าฝืนขาย
แล้วก็ให้นั่งดื่มเกินสามทุ่มก็ไม่อนุโลมเด็ดขาด

ในส่วนของตำรวจเองหากมีส่วนในการรับผลประโยชน์
เพื่อปล่อยประละเลยให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเกินเวลา
แน่นอนครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องถูกลงโทษอย่างเด็ดขาด

เอาจากกรุงเทพมหานครไปดูพื้นที่สีฟ้าอื่นๆกันบ้างอย่างพังงานะครับ
พังงาเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดสีฟ้านะครับ
แล้วก็แน่นอนเมื่อคืนนี้ก็เริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล

โดยทางด้านเจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งนางสาวศิวนันแสงสอนนะครับ
ร้านของเธออยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองครับ
บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็มีลูกค้าที่เป็นนักดื่มเพิ่มขึ้น
แต่ในช่วงที่มีมาตรการห้ามขายและดื่มในร้านอาหาร
ก็ยังดีนะที่ร้านของเธอก็เป็นกลุ่มลูกค้า
ที่เป็นกลุ่มครอบครัวมาทานอาหารกันจริงนะครับ
แต่จากนี้ทางร้านก็จะมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอลเหมือนเดิม
แล้วก็เตรียมเรียกนักดนตรีกลับมาเล่นดนตรีที่ร้านกันอีกครั้ง

ดนตรีบางส่วนที่ไม่ต้องเปิดหน้าก็ใส่แมสเป็นระยะห่าง

นักร้องกับแซ็กโซโฟนอันนี้สามารถถอดแมสได้
ตอนที่แสดงแต่เขาก็เน้นย้ำว่าห้าม
คือนักร้องเนี่ยห้ามไปแบบเหมือนกับใกล้ชิดไปสัมผัสกับนักดนตรี